เตือนภัยกันนิดนึงร้านขายของเนี่ยนะคะโปรด
อย่าวางโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์แบบนี้
ฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ค่ะ
ไวมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากแล้วคุณดูนะ นี่ฉกไปแล้วอะ
คนขายคือเป็นเด็กอะค่ะสงสารน้องไหมล่ะคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในขณะที่น้องคนนี้ค่ะ
เขาเฝ้าร้านแทนคุณแม่อยู่ใช่ไหมมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งอะ
ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังไปแล้วขณะที่เธอกำลังทอนเงินหมุนไปหมุนมา
ชายคนนี้คุณเห็นเห็นตามภาพนี้ชัดเจนมากชัดเลย
อาศัยช่วงเวลาที่เธอเผลอน้องเขาเผลอเห็นไหม
บเดียวเองหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์
ใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยแล้วทำตัวปกติด้วย
ตัวปกติยืนรออะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
แล้วก็ขับรถจักรยานหนีไปเลย จากการสอบถาม โอ้
นางสาวสุภาพันธ์ดิตเจริญเจ้าของร้านก็เขาบอกว่าวันนั้นน่ะ
ไปทำอาหารเย็นอยู่หลังร้านก็เลยให้ลูกสาวอะค่ะ
เป็นคนเฝ้าอยู่หน้าร้านแทนพอทำกับข้าวเสร็จออกมาจะหยิบโทรศัพท์
เอ้า โทรศัพท์ฉันหายจ้ะ
ก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูซิว่าหายไปตอนไหนยังไง
เอาไปวางทิ้งไว้ตรงไหนหรือเปล่าเช็คดูแล้วก็พบจริงจริงว่า
ชายคนนี้ในภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นคนหยิบไป
หลักฐานมันคาตาอยู่ขนาดนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือ
ใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยก็เลยนำภาพกล้องวงจรปิดนี้
เอาไปแจ้งความแล้วค่ะครับแจ้งความกับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
ตอนนี้ก็คือดำเนินคดีกันอยู่เนี่ยเห็นไหมคุณ
คุณจะทำอะไรคุณอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นนะใช่ไหม
คือมันไม่ได้ผิดหรอกที่เขาวางบนโต๊ะ
แต่มันผิดที่ว่าคุณไปขโมยของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองไง
นั่นไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันละกันนะคะ
เรื่องไม่ดีเราก็มาบอกกันเอาไว้ว่าอย่าทำ